แล้วก็มองลงมามีรถกระบะคันหนึ่ง

จะขนของขึ้นกระบะไปเฉยเลย

เขาตะโกนถามเฮ้ยเอาไปทำอะไรอะ ค่ะ

เอาไปทำอะไรอะเอาไปไม่ได้อะพี่เอาไปทำอะไร
มาขโมยได้ไงอะ เอาลง
หมดเลย กูดูมึงนานแล้ว มึงรอแป๊บหนึ่ง เอาพี่ผมก็ไอ้นี่ให้พี่เราผมไม่รู้วันนี้บ้านร้าง คือบ้านร้างพี่ที่กุญแจนี้ไม่ได้พี่ที่กุญแจนี้ไม่ได้

ถอยกระบะมาในร้านแล้วก็ขนเหล็กไป

เจ้าของบ้านก็เลยจะไปดึงเอากุญแจรถออกมาจากรถ

แล้วเจ้าของบ้านยังบอกเนี่ยกูดูมึงนานแล้วดูอยู่สักพักแล้วครับ
นี่ตอนสิบเอ็ดโมงแถวอาคารสุขลักษณ์คลองเจ็ดครับ
แล้วก็เขียนข้อความว่านี่กะจะขนหมดเลยเหรอ
น่าจะเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับรถบริษัท

ตรงนี้คือสุขลักษณ์คลองเจ็ดอย่างที่บอกไป
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ย
มันก็ลักษณะไม่แน่ใจว่ามันดูเหมือนบ้านร้างตรงไหนนะคุณผู้ชม
ใช่แต่คือพอใครเห็นคำพูดของเขามันก็พีคเหมือนกันนะ
ผมนึกว่าบ้านล้างเอาไปไม่ได้เหรอพี่
ไม่เห็นจะต้องถามคำถามแบบนี้เลย
แล้วก็บอกเนี่ยจะขนไปขายพี่

คนถ่ายเนี่ยใจเย็นและฉลาดมากเดินลงมาดึงกุญแจรถก่อนเลย
บางคนก็คอมเมนต์บอกขอให้จับได้ไวๆถือว่าความผิดมันสำเร็จแล้วครับ